นะฮะคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของครอบครัวครอบครัวหนึ่งครับ
อยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชแม่ก็สุดทนครับ
ลูกชายเสพยาบ้าชอบทำร้ายร่างกายคนในครอบครัว
แล้วก็เอาไม้ไปตีข้าวของในบ้านมันก็พังก็เลยแจ้งตำรวจ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ให้พาตัวลูกชายไปบำบัดให้หายหน่อยครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในบริเวณบ้านพักพื้นที่บ้านวังปรับตำบลบางรูปอำเภอทุ่งใหญ่
จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับตำรวจภูทรทุ่งใหญ่พร้อมกับทีมอาสากู้ภัย
มูลนิธิสัทธาสามัคคีท่ายางก็ใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงช่วยกันปิดล้อมจับกลุ่มนายเบนจา
พุมด้วงอายุสามสิบสองปีเพราะว่าเขาคุ้มครั่งเสพยาครับทุบทำลายข้าวของในบ้านจนพัง
ปิดประตูหน้าต่างขังตัวเองอยู่ในบ้าน สุดท้ายเนี่ยนายเบนจาก็ยอมเปิดประตูให้กับเจ้าหน้าที่เข้าไปควบคุมตัวแล้วก็สวมกุญแจมือ
นำตัวออกจากบ้านก่อนจะส่งตัวไปที่โรงพยาบาลสวนสรานลมอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อบำบัดรักษาต่อไปนะครับ
ทางด้านแม่ของนายเบนจาคือนางสุนันทาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนอนด้วยกันแล้วก็อยู่อย่างหวาดภาวะทุกคืนเพราะเกรงว่าลูกเนี่ยจะทำร้ายร่างกาย
เพราะลูกเนี่ยเสพยาบ้าจนมีอาการคุ้มคลั่งไล่ทำร้ายเธอและคนในครอบครัวเป็นประจำ ทุกคนต้องพยายามวิ่งหนีเพื่อเอาตัวรอดนะครับกระทั่งเมื่อวานเนี่ย อาการของลูกชายกำเริบขึ้นมานะฮะแล้วก็ถึงขั้นกับคว้าท่อนเหล็กไล่ทุบตีแม่ครับแล้วก็คนในบ้านทำลายข้าวของเสียหายกันหมดก็เลยไม่ไหวแล้ววิ่งหนีออกจากบ้านแจ้งตำรวจมาจับตัวลูกไปทีเถอะเอาลูกไปรักษาหน่อยคือแม่ไม่ไหว